สวัสดี ค่ะข่าว ใส่ ไข่ ไม่ใช่ อันนี้ ข่าวใส่ไข่ สวัสดี ค่ะ ข่าว ใส่ ค่ะ ฮัลโหลฮัล โหล
ให้เยอะ ใหญ่มากคือคุณอะไรของ คุณ โอ้ยอาตุย อา พิเศษไงแม่ ต้อนรับพิธีกร
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ สวัสดีแม่ ที่มาให้เกียรติมาข่าวใส่ไข่ดีใจจัง
ไม่ได้มาหรอกแค่ยังไม่ไปจากเมื่อเช้า
เพียงแค่เพียงแค่เราไม่ต้องไปจากเมื่อเช้า เราก็ได้มาแล้วแม่ อยู่ต่อเลย อ๋อเหรอ
นอนนิ่งไว้หน้าผมก็ไม่ต้องเปลี่ยน

อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าจ่ายเราเนี่ยต้องจ่ายสองแรงนะไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าเออทีมที่ว่าเออติ๊กค่าตัวเนี่ย

แต่ว่าในส่วนของช่างเราไม่ก้าวก่ายว่าเธอจ่ายสองแรงหรือเปล่า
แต่ค่าตัวฉันเธอต้องจ่ายสองเหรอเนาะโอเค

เวลาตื่นเต้นก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็
เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอ่อนแบบเปราะบางด้วยแล้วอะไรที่มันตื่นเต้นมากมากแล้วเรา
เรางงไปหมดเลย แล้วก็สตูเนี่ยเราไม่เคยมาเลย แล้วก็ต้องตั้ง set เอ่อ map ให้
มาที่สตูข่าวใส่ไข่ ใช่ตั้งแมปมาปุ๊บพอเรามาถึงข่าวใส่ไข่ปุ๊บเราตื่นเต้นมากเลยรู้ไหม
อะไรไหมเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเราขึ้นรถมาปุ๊บเรามาเจอข่าวใส่ไข่ปุ๊บ เดี๋ยวเขาไปไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณ เราเจออันนี้ แล้วเราบอก เอ๊ะเราว่าแล้วทาง
ทำไมมันคุ้นๆ เราเจออันนี้อะ แล้วเราเฟลมากอะว่าแบบ อันนั้นของแชร์ข่าว
อะไรวะมัน เป็นที่เดียวกัน เรางงมากว่า ที่เดียวกัน ที่เดียวกันนี่ เธอทำให้ โลกมายามันพังทลายเลย
อื่นรู้ คนก็คิดว่าเรามีสตูเยอะแยะมากมายหลายอันไม่ใช่แบบว่าไถเข้า
ไถออกแบบนี้ เอาใหม่ take เอาใหม่ take take ไม่ได้เหรอ เราไม่ควรทำ ไม่ได้ค่ะเขา ผู้กำกับสั่งผู้กำกับสั่ง
เอาใหม่ ห้าสี่สามเทคใหม่ค่ะ เทคอะข้าวใส่ไข่ สด เออ คนเดียวพอ สด แม่แม่ แม่ มันเทคไม่ได้เพราะมันสด มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ดูเหนื่อยเลย อะเห็นไหม ก็นี่ไง
ทั้งประเทศเนี่ยรออยู่ นั่นก็คือการกราบลาแล้วก็วางดอกไม้จันทร์พ่อคูณวันนี้วัน
ที่ดูแลอยู่เนี่ยจะนำมามอบให้กับมขคือมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือมข.
เป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นกรณีพิเศษ
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
จะมีพุทธศาสนิกชนคณะศิษยานุสิต
รวมถึงผู้ที่ให้การเคารพเลื่อมใสสัทธาในครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
รวมไปถึงคนในครอบครัวของครูใหญ่ทั้งหกร้อยสี่สิบเจ็ดร่าง
ต่างยังคงทยอยมาเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมคะ
มาวางดอกไม้จันทร์กราบลาร่างครูใหญ่รวมถึง
ร่วมการสวดพระพุทธมนต์ในรอบ สิบนาฬิกา
แล้วก็ถวายพระทหารเพลและพระพิธีธรรม
ไปถึงรวมถึงพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมในพระในพิธีพระราชทานเพลิงศพก็
กล่าวว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มขจะเปิดให้สาธุชนทั้งโลกเนี่ยนะคะ
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมสวดพระพุทธมนต์
สวดพระอภิษฐรรมรวมทั้งการวางดอกไม้จันท
และกราบลาสรีระสังขารครูใหญ่หลวงพ่อคูณ

ขณะที่พระครูสถิตวราพรพระลูกศิษย์ในครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ท่านก็เดินทางมาจากวัดสว่างอารมณ์ที่สมุทรปราการ
บอกว่านำดอกไม้นำไม้ที่เคาะหัวครูใหญ่ที่หลวงพ่อคูณเนี่ย
ที่ข้อหัวที่ครูใหญ่หลวงพ่อคูณเคยใช้เคาะหัวสิทธ
เราจำได้เนอะท่านจะใช้ไม้เนี่ยเคาะเนี่ยเห็นในภาพเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ขอจากท่านเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นศิษย์เป็นศิษย์คนโปรดเลย
ก็ ขอพอท่าน ไม่พอท่านไม่ใช้แล้วก็ขอเอาไว้ไปบูชา ศิษย์ใกล้ชิด
ตอนนี้เห็นว่าควรจะนำมาไว้กับครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
แล้วต่อไปก็จะมอบให้มขเนี่ยเอาไว้แสดงใน
เขาเรียกว่าอะไรนะพิพิธภัณฑ์ใช่ค่ะคุณ
ทีนี้ท่านนายแพทย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลเนี่ย

เคาะหัวดังกล่าวนี้จะถูกนำไปไว้ที่อนุสรสถาน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
วมทั้งคณะแพทยศาสตร์มขจะรวมกับสิ่งของที่เคยใช้

เครื่องมือผ่าตัดด้วยเมื่อครั้งที่เป็นครูใหญ่
โดยเมื่อสร้างอนุสรสถานแล้วนะคะจะนำไม้ข้อหัวดังกล่าว
เก็บไว้ด้วยกันให้คนได้เข้ามาชม
มาบูชามาเคารพมารำลึกกันนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่สถานีเรือหนองคาย นาวาโทสุทวิทย์เบญจจินดาหัวหน้าสถานีหนองคายนะฮะเป็นหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตาม
น้ำโขงเขาเรียกว่านขอนะคุณเคยไปเที่ยวไหม หนองคาย หนองคายเคยล่องนะคราวนี้จะเกิดพิธีใหญ่แล้วคุณค่ะ ไม่ เคย
ได้ร่วมประชุมนะฮะโดยมีเรือของข้าราชการ
เขาจะเพิ่มทีแรกเขาจะมีแต่เรือที่จะไปลอยอังคาร

ที่ลำน้ำโขงนะคะจะทำการล่องเรือทวนขึ้นไปถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว
แล้วก็กลับลงมาถึงพระธาตุกลางน้ำที่เราเห็นเป็นแหลมเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
จากนั้นเรือลหนึ่งหกเก้าหรือเรือลาดตระเวนหนึ่งหกเก้าตัวเลขมาแล้วนะ
เรือเอ้ยรอลิงหนึ่งหกเก้าย่อมาจากเรือลาดตะเวนหนึ่งหกเก้า
เป็นเรือหลักจะเป็นลำเดียวกับที่วนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ

ส่วนเรือลำอื่นนั้นจะขนาดพิธีทั้งหมดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

ส่วนในวันนี้นะคะแล้วก็ในวันที่สามสิบไม่ใช่วันนี้ค่ะ
ขบวนมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะนำเท่าบรรจุอัฐิหลวงพ่อคูณมาถึงตรงเนี้ยนะคะ
แล้วก็เอาลงเรือไปไปถึงหน้าที่แท่นหน้าสถานีเรือก่อน
จากนั้นสองชั่วโมงก็จะเป็นเวลาสิบสองนาฬิกา

นี่คือซ้อมเหมือนจริงเลยวันจริงก็จะดูเป็นแบบนี้แหละ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเดิมทีจะมีเฉพาะเรือภาครัฐ

ปรากฏว่าทางเอกชนขอร่วมด้วย
คณะลูกศิษย์คณะคนใกล้ชิดประสงค์

ก็เลยอนุญาตได้สิบลำ

ห้า คน ได้เท่า ว่าเขาประสงค์มากกว่านี้แต่ให้ได้แค่
นี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวออกไปถึงเวียดนาม
น้ำก็แรงๆอยู่ด้วยเกินเรื่องแล้วแม่

คือทั้งหมดเนี่ยจะได้สิทธิ์ได้ลงไปนะคะ
ที่ที่แจ้งมาเนี่ยก็จะได้ไปสองร้อยห้าสิบคน
ก็ลงไปสิบลำลำละยี่สิบห้าคนไงคุณ
ตอนนี้เขาก็ต้องมีเรือพยาบาลเรือกู้ชีพทางน้ำ
เตรียมความพร้อมไว้จะไม่ได้ไม่เกิดเหตุอะไรนะฮะ
ประชาชนที่ไม่ได้ลงเรือไม่เป็นไรค่ะ
นั่งตามริมน้ำโขง เนี่ยเป็นระยะชา ชมขบวน เนาะ

จะตั้งแท่นตั้งอะไรกราบไหว้อัฐิท่านก็ได้เลย
ก็ให้สมกับบารมีครูบาอาจารย์นะ
หลวงพ่อคูณท่านสอนจนถึงสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะนี่ไงจนสุดท้ายเลย

ให้กำลังใจคนมากี่คนที่ท้อท้อ

แล้วก็เนี่ยท่านละความยึดติด
พูดภาษาที่พี่จำได้เนื้อความนะว่า
วัตถุมงคลถึงจะถึงจะเป็นวัตถุมงคลใช่
ถ้าเราได้มาแล้วก็ยังประพฤติช่วย

ปัญญาของคนไม่เท่าบางคนเนี่ยฟังเทศฟังธรรมบรรลุเลยก็มี
บางคนก็ต้องมีสิ่งต่างเนี่ยโน้มนำมา
ก่อนนะคะ นะคะเอาไปอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ก็เรียกว่า
อัปเดตกันทุกวันเรื่องของฝุ่นละออง
ตอนนี้นะคะก็มีการพ่นละอองน้ำ

นายชัยพลทิติศักดิ์ค่ะอธิบดีป้องป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการประสานข้อมูลคุณภาพอากาศ
กับกรมควบคุมมลพิษเปิดเผยวันนี้นะคะ

วานนี้ ขุ่นมากไม่เห็นยอดอะ เมื่อวานมัว เลอแม่
วันนี้ก็มีจังหวัดที่มีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน

ก็คือเกินห้าสิบมิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แล้วก็ดัชนีคุณภาพอากาศนะคะเกินค่ามาตรฐานสิบ

ก็จะมีแขวงพระพาเขตวังทองหลาง

ก็จะมีตำบลนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐม

มีค่าระหว่าง หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งโดยปกติเนี่ยมาตรฐานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย
จะอั้นหรือเปล่าไงกลัวรัฐบาลจะอั้น
นี่ไงดู เอ้า ไม่อั้น
รัฐแต่ไม่แต่ว่า เอกชนเอกชนไม่มี
เดี๋ยวเถอะสองคนเลยเนี่ย

กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็สนับสนุนการแก้ไขปัญหาทางมลพิษตอนนี้เนี่ยนะคะ

ฉีดพ่นน้ำไปเลยค่ะเพิ่มความชื้น
แล้วก็ลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศอย่างต่อเนื่อง

พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์

และประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
รวมไปถึงดำเนินมาตรการควบคุมการเผาอย่างเคร่งครัด
เนี้ยต้องทำ เผาขยะหนักหน่วงมากนะคะแล้วก็อีกหนึ่ง
แต่น้องไปลำปางก็ยังเผากันอยู่นะ เข้ามาทุกวัน ใช่ไหม ที่เผาใช่ไหม

ไม่มีที่จะเอาไปไว้ทำอะไร เก็บเกี่ยวแล้วเผาเผาไร่นาใช่ เนาะแล้วก็ควันจากรถโดยสารนี่แหละค่ะ เมื่อวานเจอทั้งควันดำ เมื่อกี้ไงภาพ
ควันดำอย่างเด็ดขาดไม่ทำอยู่แล้วแต่เราเห็นเราจะทำไงแจ้งอะแจ้ง
แจ้งไปที่ขอสมกว่ารถขอสมกมีคน
บางทีไม่ใช่ขอสมกรรถบรรทุกก็ดำมากทีเดียวเมื่อวาน

ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
เปลี่ยนมาใช้ระบบสื่อสารมวลชน
สื่อ ขนส่ง มวลชน ขนส่งมวลชนไปขนส่งมวลชนไหมคะ
เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการจราจรเลิกใช้รถส่วนตัว
เขายาก แท็กซี่เรียกแท็กซี่แท็กซี่ไม่ไป

เขาขอความร่วมมืออันไหนที่มีขนส่งมวลชนที่ดีเราก็ใช้ขนส่งมวลชน

นั้น นั่นแหละ

คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมว่าเบอร์ที่เวลาเราเห็น
เบอร์ฮอตไลน์มันจะมีนะที่เราเวลาเราเห็นคนเผาขยะ

เออเออ มีไหมมีไหม มีเบอร์ให้โทรแจ้ง นะ เขามีเบอร์ โทรแจ้งนะ

ท่องเที่ยวสาวตบหน้าเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระกลางสนามบิน นะคะ เนี่ยอย่าง ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยเจ้า หน้าที่เสียงมันดัง ใช่ไหมล่ะ อืม ที่เอาไอ้ปิดๆนะนะ นี่เสื้อลายสามสีเนี่ยนะคะ สามโทนเนี่ยไม่ยอม ถอยหลัง
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เดินไปใหม่เพราะว่ายังมีคนค้างอยู่

ขออนุญาตนะคะขอตื้อ

รู้ว่าว่าเพื่อนตัวเองมีอาการที่ไม่ปกติ
อ้าว แล้วทำทำท่าเป็นกากบาทอะแปลว่าหยุดหยุดหยุดไม่ให้โดน เอาแต่เขาไอ้นั่น แต่จริงๆปกติเวลาตรวจทุกประเทศนี่คนเพื่อนเนี่ยมาขอโทษมาไหว้ เจ้าหน้าที่ก็เสียขวัญ

มาเลยมามาระงับ
มาชาร์จ รวดเร็ว แล้ว เขาไม่โดน กลัวเดี๋ยวมันเยอะ

ตัวเขาก็ไม่ไม่ทำอะไรกับ โต้ตอบกลับไปนะ คะเพื่อความถูก ต้อง อันนี้เขาทำถูกต้องตาม กระบวนการอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะพนักงานที่มีความอดทนอดกลั้นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ เอ่อมันเคยมีเขา แชร์กันไปยังไงคลิปที่เจ้าหน้าที่ไปแบบตึงตั้งกับ กับ นักเขาถอย ไปจริงๆ เนาะ อ๋อนี่คือทำถูกต้อง หมดเลยถูกเลยอืม มีไหม กับกับ เจ้านักท่องเที่ยวก็มี ท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นอะ มันก็ถึงไม่ เหมาะ ปะเนี้ยแต่ เหตุการณ์มีหลายอย่างเนาะ อืม
เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาโดนกระทำแม้ว่าเขากระทำตามหน้าที่ก็ตามอะ แต่แกไม่ ตอบโต้ไม่มี ค่ะ ดูจากคลิป เขาไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเลยแต่ทถอยถอยถอยน่าจะมีปัญหาทางความ คิดอะไร พยายาม จะมาติด อืม เพื่อนเขา ก็ระวังระวังเพื่อนเขาเห็นไหมเพื่อนเขาก็ระวัง ระวังว่า เออ ใช่ เหมือนแบบแบบรถเมย์รู้ว่าพี่เหมียวแกมีอาการแบบ ไม่ ปกติอะ เรา ก็ต้องคอยดูไว้ว่าเอ้ยพี่เหมียวจะขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือ เราคือเราก็ เราห่วงเธออะ เพื่อนเขาอยู่ข้างหลังอยู่ อืมใช่ เวลา เขาก็จะรีบตรวจแล้วก็รีบเดินเข้ามาอะไร แบบนี้อืม ทำไมต้องยกตัวอย่างเรา จะได้เห็นชัดเหร อ อืม
เราว่าเรากับเธอไปด้วยกันน่ะเจ้าหน้าที่ไม่กล้าอะไรมาจิ้มแน่ๆเลย เจ้าหน้าที่เอาสุนัขตำรวจมามากัดลูกกระเดือกอย่างเดียว กัดด้วยกัด ลูกกระเดือก ถูกแม่ ต้องเอาให้อยู่ ต้องหยุดต้องหยุด ไอ้สองคนนี้ให้ได้
เออดีค่าปรับนะเพราะว่าต้องไปรีบไปขึ้นเครื่อง

เจ้าหน้าที่จะแจ้งความก็จะเป็นเรื่องเลย

สวนสอบสวนกันเขาก็ เขาไม่เอาความ
ที่ดอนเมืองคน เผาเสร็จ ที่ดอนเมืองคน เผาเศษใบไม้ชอบเผาตอนค่ำกลิ่นควันรบกวน
แถวบ้านรถเมย์ก็เผาเหมือนกันบางทีเช้าตื่นมา
เขาจะคิดว่ากองเล็กนิดเดียวไม่เป็นไรเธอ
ไม่เป็นไรเขาจะคิดอย่างนี้แต่มันหลายกอง
มันมีเครื่องย่อยที่อาบอกแหละมันมีเครื่องย่อย

ในซอยเนี่ยหุ้นกันซื้อก็ได้

อ๋อกลายเป็น เอาเป็นทำอะไรก็ได้ ใช่

อันนั้นฟันฉันจัดฟันใหม่แล้วค่ะ

เราไม่วิ่งเราสแตนบายนอนรออยู่ที่นี่เลย
เอาหมอนขวานรองคอไม่ให้หน้าเละ
Standby เฉยๆเพราะตอนเย็นมีคนมารับ

ร่วมพลังแต่ไม่ได้ช่วยพระถังซัมจั๋ง

มา

นั้น นั่นแหละ

เบอร์ที่เวลาเราเห็นเบอร์ฮอตไลน์มันจะมีนะ
ที่เราเวลาเราเห็นคนเผาขยะแล้วเราโทรแจ้งได้

มีคนบอกแล้วแล้วอันลืม
ไปด้วยโลหะหนักนะดื่ม ดีใจเห็นอาตุ๋ยมาเวลารับทานอาหารเย็นนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ

ข่าวเช้าเย็นเป็นผู้เสพข่าวนะคะเราติดตามข่าวสารบ้านเมือง คุณผู้ชมอันนี้อะ เสนอเลยเสนอเลย
เราสดเราใหม่เราให้เยอะด้วย
แต่ข่าวคุณมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราติดใจสงสัยมากอาตุ๋ย
อันนี้ก็คือสงสัยเรื่องคลิปใช่ไหมคะ

อะมีมีมีปรับ ปรับปรับมี มือตบอะ
มันเป็นเรื่อง เป็นคลิปนี้ค่ะที่เขาแชร์กันเป็นนักท่องเที่ยวสาว
ตบหน้าเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระกลางสนามบินนะคะ ที่เอาปิดๆนะนะ
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยเจ้าหน้าที่ นี่เสื้อลายสามสีเนี่ยนะคะ
เสียงมันดังใช่ไหมล่ะถอยหลังเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ใหม่เพราะว่ายังมีคนค้างอยู่ ขอตรวจไม่คนเสื้อดำนี่แหละ
ที่เขาทำก่อเหตุ เสื้อดำก่อเหตุ คนนี้อีก อ๋อเสื้อดำคนนั้น
มาด้วยกัน คนสามสีมาด้วยกัน ใช่คนนี้เขาขอตรวจหน่อย
ขออนุญาตนะคะขอตื๊ดบางทีมันก็โดนตัวเหมือนกันนะ
ก็ต้องโดนดิ โดน เนี่ยเขา โอ้ย ไม่เหมือนในละครเลย
นั่นคือตบแล้วมันไม่ได้คว่ำมันเหมือนมันแบบหน้ามันไม่ได้ไปตามมือ
เหมือนกับเหมือนกับรู้ว่าเพื่อนตัวเองมีอาการที่ไม่ปกติ
โมโหอยู่ ก็เลยเข้ามาคุมเชิงใกล้
ใช่กอดตัวไว้เลยรู้ว่าใช่ใช่เอ้าแต่เขาไอ้นั่น
แล้วทำทำท่าเป็นกากบาทอะแปลว่าหยุดหยุดหยุดไม่ให้โดน นั่น
เจ้าหน้าที่ก็เสียขวัญเหมือนกัน เจ้าหน้าที่รอปภมามาเลย
มีมีค่าปรับด้วย ไม่ตกลงทั้งหมดทั้งปวงที่เขาโมโหแล้วก็ตบหน้าเขา

มีคนเขาบอกว่ามีการอ้างว่า
ป่วยทางจิตไม่สบาย
มันก็ต้องไม่ได้นะ

ซึ่งพนักงานผู้ที่เขาโดนเนี่ยนะคะ

เรื่องของเรื่องคือเจ้าหน้าที่ของสนามบินเนี่ยนะ
เขาก็ต้องถูกทำตามที่เขาถูกฝึกมา
แล้วก็ฝึกว่าเวลาที่เขาโดนทำร้ายจากผู้โดยสารเนี่ย
รปภ ใช่ไหมคะ ถูก ค่ะ ตัวเขาก็ไม่ไม่ทำอะไร เขาห้ามทำอะไร

พนักงานที่มีความอดทนอดกลั้นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
มันเคยมีเขาแชร์กันไปยังไงคลิปที่เจ้าหน้าที่ไปแบบตึงตั้งกับ นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้น กับนักท่องเที่ยว
มันก็ถึงไม่เหมาะเพราะเนี้ยแต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาโดนกระทำแม้ว่าเขากระทำตามหน้าที่ก็ตามอะ
ดูจากคลิปเขาไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเลยแต่ถอยถอยถอยน่าจะมีปัญหาทางความ
พื่อนเขาก็ระวังระวังเพื่อนเขาเห็นไหมเพื่อนเขาก็ระวังระวังว่าเออใช่เหมือนแบบแบบรถเมย์
รู้ว่าพี่เหมียวแกมีอาการแบบ ไม่ ปกติ อะ ใช่เวลา เขาก็จะรีบ ตรวจแล้วก็รีบเดินเข้ามา
เราก็ต้องคอยดูไว้ว่าพี่เหมียวจะขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เราว่าเรากับเธอไปด้วยกันเจ้าหน้าที่ไม่กล้าอะไรมาจิ้มแน่ๆเลย

กัดลูกกระเดือกอย่างเดียว กัดด้วยกัด ลูกกระเดือก ต้องเอาให้อยู่ ต้องหยุดต้องหยุดไอ้สองคนนี้ให้ได้ เออดี ค่าปรับนะเพราะว่า ถูกแม่อืม ฮะ
ต้องไปรีบไปขึ้นเครื่อง มันก็มีกฎหมายบ้านเมืองอยู่ว่า
คนนี้ก็จะกลับประเทศไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมีการแบบว่าสืบสวนสอบสวนกันเขาก็ ที่ดอนเมือง เขาไม่เอาความ คนเผา
ไม้ชอบเผาตอนค่ำกลิ่นควันแล้วก็แถวบ้านรถเมย์ก็เผาเหมือนกันบางที เช้าตื่นมาเนี่ย เต็ม เลยอะเผากัน หมด เขาจะคิดว่ากองเล็กนิดเดียวไม่เป็นไรเธอหมายถึงว่าในในใน
เมืองกรุงเนี่ยเพราะกองนี้เนี่ยไม่เป็นไรเขาจะคิดอย่างนี้แต่
หลายกอง ค่ะ มันมีเครื่องย่อยที่อาบอกแหละมันมีเครื่องย่อยกิ่งไม้อะไรต่างๆนะ
ในซอยเนี่ยหุ้นกันซื้อก็ได้

เออเดี๋ยวสิ

สแตนบายเฉยเพราะตอนเย็นมีคนมารับ
ช่วงหน้าซุนหงอคงรู้จักใช่ไหม

ร่วมพลังแต่ไม่ได้ช่วยพระถังซัมจั๋ง

ไปดูช่วงหน้านะคะ เขามาทั้งสามคนเลยเหรอ
เขามาทั้ง๓คนดิ

จริงแล้วหนูเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ

ที่มี hyaluronic acid และน้ำออกซิเจนจากเจจู

ชีวิตเจ้าเหมียวเปลี่ยนไปเพราะความน่ารักซุกซน
ให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย
ด้วยวิสกัสใหม่ อร่อยกว่าเดิม
วิสกัส ดูแลอย่างรู้ใจเหมียว ขับขี่ความล้ำสมัย
เริ่มต้น สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
รับเพิ่มบัตรน้ำมัน สองหมื่น บาท ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ผมแห้งเสียจากความร้อนเหรอคะ ครีมนวดธรรมดาอาจไม่พอ ต้องครีมนวดแพนทีนโกลด์นวดทุกครั้งหลังสระสูตรเข้มข้นพร้อมโปรวิตามิน
ช่วยให้ผมนุ่ม ลื่น ราวกับทำเคราตินทรีทเมนต์ ยาย่าใช้ Pantene Gold ทุกวันค่ะ ดินสอเขียนคิ้วหัวเพชร
ดียังไง มิสทีน ไนน์ ทู ไฟว์ ด้านที่ หนึ่ง เขียนโครงคิ้ว ด้านที่ สอง ดินสอเขียนคิ้วหัวเพชร เติมคิ้วฟูเสมือนคิ้ว
คือความห่วงใยในทุกช่วงวินาที

ปกป้องดูแลคนที่คุณรักให้ดีที่สุด
ส่งมอบความรักไปกับยางที่คุณเชื่อมือ

แต่ที่พื้นมีฝุ่นที่ทำให้

เก็บฝุ่นกริบถูทุกวัน
สะอาดชัวร์ไม่กลัวฝุ่น
ใหม่ให้ชีวิต ขอบคุณ
คุณพี่โตค่ะ เอ็นดูพี่โตเนาะ พี่โต ค่ะพี่โตน่ารักเนาะ เสียง ก็เดี๋ยวไบรท์รายงานค่ะ เดี๋ยว dark เดี๋ยว ไม่ใช่

วินสันช่องนะคะโพสต์คลิป
นี่นี่คือโป๊ยไก่และสุนหงอคงกำลัง fighting วิทยายุทธอยู่นะคะ
ใช้วรยุทธ์ขึ้นมาต่อสู้กับชายฝ่ายตรงข้ามที่แต่งชุดในยุคปัจจุบันนี้แหละค่ะ
จนน้องคนเมื่อสักครู่นี้ไม่สามารถจะทบทวนเลขเด็ดได้เลยลุกออกไปเลยนะคะ
อืม อุ้ยตุบตับตุบตับอย่างหนักเลย ลุมอะ
ใช้กำลังภายในและภายนอกใช้ทั้งหมัด
ตือโป๊ยไก่นี่หน้ากากไม่หลุดเลยเนอะ จริง

มีกระบองไหมอะไม่ใช้มือเลยค่ะมือกับกำปั้นแขนแหละคะมือเลยตูป้วยไก่ให้แม่พี่จะมีใช่
แต่ก็โพสต์คลิปกันขึ้นมาก็ไม่ทราบแน่ชัดถึงสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างเดือดดานจนเกิดสิ่งนี้ขึ้น
มีเปิดศึกเปิดศึก ข้างนี้ข้างนี้ ดูหงอคงชุดเต็มยศมาก
หน้าเต็มยศ มาก แล้วก็ผนึกกำลังกับตือโป๊ยไก่ โอ้ ย
ซึ่งมีตั้งคอร์สคันอ่อนนะคะอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ ทุบกันทุบกันบับบับคุณแม่บับ

แล้วก็เหมือนจะสู้กันไม่ได้นะคะแล้ววีดีโอก็ตัดจบไป
ทางคนที่โดนลุมก็ไม่ได้ว่าย่อท้อนะ
เก่งนะ ยังไม่ทราบว่าเรื่องอะไร แต่น่าจะไปแต่งคอสเพลย์หรือเปล่า สู้คนเป็นคนสู้คน
น้องไม่แน่ใจเลยแต่ว่าไปมันอยู่ที่ ร้าน อาหาร แต่ง เต็มที่ขนาดนี้
หรือเขาอาจจะเป็นมือโป๊ยไก่จริงแล้วก็คนนี้
เป็นปีศาจแมงมุมที่ปลอมตัวเป็นผู้ชาย
แล้วกินผ้าถังซัมจั๋งเข้าไป เขาเลยต้อง
เขาก็เลยต้องช่วยเพื่อให้พระอาจารย์ท่านออกมาได้

เขาถ่ายหนังหรือเปล่า แต่ว่าคิวบู๊มันไม่ใช่หนังไงมัน ต่อยจริงๆ เออนี่ คิวบู๊ อันนี้
อันนี้ไม่ใช่โอ๊ยเอาอาตุ๋ยกาแฟ ว้าวใช่ คนเราเวลาต่อยจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะ
สวนกลับสวนกลับไปปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหมด

ค้างเครื่องแฮงเครื่องแฮงต้องกดใหม่

น่าจะจีนไหม จีน
ส่วนของเรานี่เป็นประเทศไทย

เป็นกรณีเฟซบุ๊คของคุณปริณประพัฒน์เพชรศรี

วิดีโอภาพการขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
เขาขี่มาแล้วก็เกิดเสียหลักล้มใกล้จุดกับรถ
เรียกเสียงฮือฮามากเพราะอะไรไปดูค่ะ

ขอโทษนะมันขำจริง

เขาถูกฝึกมาแล้วเขาอาจจะเรียนรู้

เอากระเป๋ากระเป๋า โอ๊ย ดูอีกรอบค่ะ โอ๊ย

มันเบียดมันเบียดขาเลยไปทำให้ชึ้ง

หยิบมาแล้วก็ไม่ให้เกะกะการจราจร

เขาอาจจะฝึกวิชาการอะไรแบบนี้มาแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าล้มเขาอะไรทุกอย่าง นี่คือคนที่ออกกำลังแล้วก็ฝึกแบบใช่ไหมแอโรบิกเลยนะที่แบบว่าจะเด้งอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยมันจะ
แบบเคลื่อนไหวดีไงแล้วก็ดี เมื่อกี้ตอนที่เขาล้มเขาก็มีมีวิธีการล้ม
ตอนที่ล้มไปตัวเขาเองเขาเซฟตัวเองเลย

ชาวโซเชียลที่เห็นก็เรียกร้องมานะฮะ
โพสต์ขึ้นมาว่าสื่อช่วยติดตามเขาหน่อย

อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเจ็บตัวข้าไม่ว่าแต่เสียหน้าในเรื่องใหญ่

แต่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าต้องมีคนเห็นแน่นอน
ขอคารวะท่านปรมาจารย์เสียหลักแบบนี้

เอาอันนี้ อีกคนนึงบอกว่า เกลียดการแช่ภาพเป็น

ทีมงานสตันฮอลลีวูดของหนังฟาสเก้ากำลังตามหาตัวนายอยู่
อีกท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าเจ็บหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้อาจจะอยู่โรงพยาบาลไหนก็ได้

สารก็สงสารแต่หลุดคำไม่ได้แบบว่าตุ๋ยนี่แหละ
อยากถามเจ้าตัวว่าเจ็บไหมอย่าลืมไปหาหมอนะ
มีแรงระบมเนี่ยดูจากแรงสกิลการล้มแล้วมันน่าจะเจ็บ

ตอนนี้ท่านจอมยุทธดิดตัวขึ้นมาข้าน้อยไม่สงสัยหรอกครับว่า
ท่านอาจจะฝึกวิชาตัวเบามาแต่ข้าน้อยสงสัยว่าท่านจอมยุทธ
ขี่รถเป๋ไปเกาะกลางถนนทำไม
หรือท่านจินตนาการถึงเอาชื่อนักแสดงคนนี้พี่ก็เอาพูดออกอากาศไม่ได้เปล่า

ข้าน้อยเตือนท่านแล้วขี่รถอย่าฟุ้งเดี๋ยวลมปลา

ท่านอาจจะเป็นลูกชายของเฉินลงที่พัดภาคจากกันไปตั้งแต่เกิด
รู้ว่าเขาทำอะไรเขาฝึกฝนมาจริงไหมหรืออะไรแบบ

เดี๋ยวเดี๋ยว entertain คุณผู้ชม ดู

ก่อนที่จะเอาขาข้ามหัวเนี่ยยืนเฉยก็ได้เปล่าวะ

ไม่ได้ นี่ไงรถมอเตอร์ไซค์มายูเทิร์น

คืออาจจะไปโดนฟุตบาทก่อน ล้อ เบียดไปหน่อย

แล้วเรื่องของเรื่องคือฟั่งด้วยฟั่งแปลว่ารีบ ฟั่ง

แกไปจับแกไปจับแล้วแกก็บิดแล้วรถมันก็ไป

ถึงหน้ากับพังเอิญทาง เออ

อันนี้จบเพลงพอดีเลยค่ะที่พูดทั้งหมด
ร้องเพลงเลยค่ะอันนี้นะคะ ข่าวก็ได้
เอาบอกคุณผู้ชมก่อนเวลาไปรับการรักษา

คุณไลฟ์กันหรือเปล่าคะปกติ

ไม่มีเวลาจะไลฟ์ เพราะว่า ไม่มีเวลา

ประเสริฐสิริพงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ว่า การถ่ายทอดสดเรื่องราวต่าง
สื่อโซเชียลระหว่างรับบริการทางการแพทย์นั้น
เป็นการกระทำที่ถือว่าไม่เหมาะสมสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย
ผู้รับบริการและสถานพยาบาลด้วยนะคะ
หากผู้รับบริการทำการไลฟ์ในลักษณะที่เป็นการโฆษณา
เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการค้าแก่สถานพยาบาล

ตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพศสองพันห้าร้อย
โฆษณาสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต

เราอยากจะแบบหาคุณหมออยู่วันนี้เราก็ไลฟ์ไปด้วย

เคยทำเหรอทำไมทำไมอึ้งไปสตันไป
แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าหมอคนนี้ดีจังเลย
เราก็อยากรถเมย์ว่าถ่ายรูปอาจจะอีกเรื่องหนึ่ง
ถ่ายรูปกับคุณหมอแต่อันนี้คือการไลฟ์
แบบไลฟ์ขณะที่เรากำลังการรักษา
รักษาอะไรอะทำไมถึงไลฟ์ได้คือมือแขนเขาว่างหรืออะไร
อาจจะไปฉีดโบท็อกไงแม่หรือเปล่า?
นั่นน่ะสิแต่จริงไม่รู้อันนั้นเข้าข่ายหรือเปล่า

นะ หัวของ ทารกอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่คะ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเราจะเบ่งเลยดีหรือเปล่า

แบ่งเลยกดหนึ่งหรืออั้นไว้ก่อนรอสงกรานต์
ลูกจะได้ลูกจะได้แบบ เออ จะได้ชื่อ จะได้ชื่อ
เป็นวันเทศกาลต่างอั้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาตอนนี้
ปรึกษาหน่อยดิกดไลค์กดแชร์นะ

มีความผิดถูกต้องไม่ได้ค่ะ

แต่เราจะไลฟ์ยากเพราะอะไรของอ้าของอ้าพูดไม่ได้
เพื่อนว่าไงดีปวดมากเลยอะ แล้วที่สาระ
รถชนมายาชากดหนึ่งมอร์ฟีนกดสองนี่เหรอ

จริง เออเนาะอาจจะ คือแบบแพทย์ตัดสินใจไม่ได้ไง ไม่น่าจะดีนะคะอัน นี้ แต่ละ คน
แบบคุณหมออาจจะไม่มีประสบการณ์ให้คนไลค์ช่วยตัดสิน
มีประสบการณ์ถึงขั้นถามคนในไลฟ์เลยเหรอ?

อ่านข่าวแซงคนอื่นไปเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรคุณบี้มันได้เหมือนกันมันต่อเนื่อง

ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วแม่
นี่ค่ะอีก ข่าวอีกข่าวหนึ่งช่วงหน้า บ่อยมาก
ข่าวนี้บอกเลยว่าหลายคนก็พูดเยอะเนี่ยเรื่องคุณเบลล่าคุณจ๋า

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริม
อ้าวก็เป็นกรณีสำหรับคุณเบลล่ารานีนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวออกมาประกาศถอนตัวจากละครเรื่องสองเสน่หา

โดยให้เหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังถ่ายละครเรื่องอื่น
ที่บทค่อนข้างหนักแล้วก็ดราม่ามาก
แถมยังตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยสะสมจนกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี
แต่ก็ไม่วายถูกจับตาอีกหลังจากเกิดเหตุขึ้นมา
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกโยงไป

มันเกี่ยวกับเรื่องที่เขาถอนตัวหรือเปล่า

ใด อืมนะตอนไปถ่ายรายการหรือเปล่า
ในรายการจ๋าพี่จ๋า
ซึ่งทางคุณจ๋าก็ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพียงมือลั่นเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดเลยเนี่ยสาวเบลล่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
นี่คือจ๋าโพสต์อันนี้เลย ยาวเลย
เรื่องนี้เนี่ยเบลได้คุยกับพี่จ๋าแล้วนะคะ

คอมเมนต์คุยกันและโทรศัพท์คุยกันเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะยังคุยยังนัดกินข้าวกัน
และคุยกันว่าถ้ามีงานต่อไปหรือมีโปรเจกต์อื่น

ก็เป็นบ้านหลังที่เบลทำงานด้วยแล้วสบายใจ
ก็ยังฝากตัวเป็นลูกสาวต่อไปนะคะ
คือไม่มีอะไรรักกันดีปกติค่ะ

ไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ

ก็คือตามที่คุณเจษได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย

เพราะว่าเบลไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง

ติดกันมาเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปี
แล้วพอมีอาการขึ้นก็จะรีบไปตรวจ
และเจอภาวะความเครียดตรงนี้นะคะ

ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เนี่ยพอเรารู้แล้ว

ถามว่ามีอาการมาก่อนหน้านี้ไหม
คือมันก็มีอาการบางอย่างโชว์ออกมาเลย

บางทีมันควบคุมไม่ได้

รียดลงกระเพาะปัสสาวะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าแม่ เพราะปัสสาวะให้เป็น

แบบน่ากลัวมากตอนนั้นคือกลวยไตเลย

ว่าเราอั้นปัสสาวะแล้วปัสสาวะมันมีเชื้อโรค เดี๋ยวขอขอค่ะ

มีคนเข้ามาเขียนบอกว่าเขาแก้เขิน

เมื่อกี้นี้มีคนไลน์ส่งเข้ามาหาเรา เป็นกับว่า

ไม่ผิดแล้ว ถูกแล้วพี่เหมียว แม่น้อง นั่งนิ่งๆไปก่อนน้อง นิ่งไปก่อน อันนี้เป็นเรื่องของคุณไพวงศ์นะฮะคุณไพวงศ์ก็เป็นอดีต

ของคุณแอฟหลายคนก็ติดตามเป็นแฟน
ก็ภาพของเธอมักจะลงกับปีใหม่

มีคนเข้ามาเม้นบอกว่าแม่แอฟสวยมากพร้อมกับ

ทันใดนั้นมีหนึ่งคอมเมนต์ที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษนั่นคือ

แล้วก็ส่งไลน์ไปไม่อ่าน

เอาจริงนะหรือว่ามือคุณปู่ลั่น
เอาอีกแล้วทำไมทุกคนชอบมือ ลั่นเป็นปืนเหรอคะมือหรือปืน เดี๋ยวไอเวลาจะลั่นเนี่ยมันต้อง

มันไม่ใช่แบบไม่ใช่ไอ้หัวใจยังง่าย
หัวใจแค่เอามือคาไปที่รูปก็ขึ้นเป็นหัวใจแล้วใช่ไหม คุณปู่เขา

แต่ในฐานะที่ก็พอจะคุ้นกับภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ก็เอ็มเฉยก็ถึงได้ถามกันยาว
เมื่อไหร่จะฝากซื้อของ

ซื้อทำไม ก็เป็นปริศนาอยู่แล้วก็ยังไม่มีคำตอบมา
ว่าคุณลงภาพสวยลงภาพสวย

แล้วข้างบนบอกขอบคุณพี่บิวสำหรับไม่เอาวันนี้พี่บิวเธอเหรอ หนูรู้
ลืมใช่เป็นไปได้แล้วมืออาจจะกดไปโดนอะไรแบบนี้

เคยถือของถือมือถือเนี่ยแล้วก็ส่งไลน์เสร็จแล้วพิมพ์ค้างไม่ได้พิมพ์ค้างไว้เสร็จแล้วส่งไปแล้วแล้วก็

ก็จับไปแล้วก็ไปตัดกิ่งมะนาวปุ๊บปุ๊บอีกข้างนึงนี่

เพราะบางทีมือมันค้างอยู่เนอะ

มันไม่ใช่มือตัดกิ่งมะนาวแล้วไปโดน

ท่านผู้ชมบอกว่าขอดูหน้าแอนจี้หน่อย
หลังก็ไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่นหรอกคุณแม่
โอ้โห

ยื่นไปสมัครงานที่อื่นหรือยังคะ
ถ้าหนูไม่อยากยุ่ง เรื่อง คนอื่น นะลูกไปปฏิบัติ ธรรมไหมฮะ

หรือว่าแหละลบไม่หมด
หนูว่าพี่แอฟเองก็คงงงเหมือนกันตอนนี้ งง
พยายามเติมคำอยู่หรือแปลว่ามาม่าหรือเปล่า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

ก็ไม่รับ อืม ขโมยทีวีก็มีค้างค่าเช่าออกก่อนสัญญาอะไรต้าไรนั่นน่ะขโมยทีวีด้วยเหรอคะ
ไม่ออก ปีใหม่ก็เพิ่งกลับไปจากเที่ยวญี่ปุ่นงาน ก็ อ้าว
มีเป็นพิธีกร อันนี้คือบอกละเอียดมาก เฮ้ย
กำลังจะ on air กำลังสาวตัวท็อปของช่อง อือหือ ค่ะ
แล้วเขาบอกเงินไม่กี่พันบาทอะไรอย่างนี้
ราช่องเจ็ดไร้เกียรติเงินไม่กี่พันก็ไม่จ่ายอะไรอย่างนี้
มีรูปไหม ไม่รู้สิ รูปของใครคะ
รูปอันนี้รูปเฟซบุ๊คที่ที่เรามี ที่ที่เขาโพสต์มา
เขาไปสืบหากันไหมคะว่าเป็นใคร คนเขาก็ไปสืบไปหามาว่าเป็นใคร
เรายังไม่ อ๋อยังไม่ เราเอ่ยไม่ได้ แต่ที่ที่เรามีแล้วมันชัดเจนก็คือ
อันที่เขาโพสต์นี่แหละแต่ เราไม่อาจจะเอ่ยได้ว่าใครเขาโพสต์แล้วเห็น
เขาโพสต์ภาพรูปประตูบ้านอะไรของเขาที่แบบโดนทำร้ายอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่นี่ ประตูพังประตูพังเนี่ยน่ะ ทำยังไงเอาหัวมง
ไม่รู้เลย มีคำใบ้ด้วยเหรอ ใครอะ คำใบ้คือ มี กลับมาจากญี่ปุ่น
ไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋อไม่กัญชัยเข้าไปไหนนะ มีงานพิธีกร
อะพี่หนุ่ม ไม่รู้เหมือนกันไปฮันนีมูน พี่หนุ่มไปฮันนีมูนกับ
พี่มดดำไงพี่บอกอยู่อะ เออเอาเอา ไปนั่งหากัน ว่าไม่หนุกเลย
กลับมาจากญี่ปุ่นมีงานพิธีกรมีละครเล่นกับดาราที่เพิ่งแต่งงาน

ถึงก่อนแล้ว ที่ไหนนะใครแต่งงานนะ รอซื้ออย่าให้ออกจากปากเราออกจากปากใคร
ใคร แต่งงานต่างจังหวัดเหรอ งานที่มีญาติเยอะไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้เราก็พูดได้ไหมเพราะว่าจริงก็มีผู้หญิงนางเอกที่แต่งงานอยู่คนเดียว
แล้วนี้มันต้องมันต้องสักหน่อยก่อนอย่าเพิ่งไปฟันโป๊ะ
พันบาท ทำให้เสียชื่อเสียงได้อย่างไร ใช่งั้นต้องหาความจริงก่อนนะคะ
ช่วงหน้าขวัญอุสามณีมีที่มาของคำว่าอะไร
สไปร์คอโค้กนี่ไงอาตุ๋ยถึงขนาดกับมันคืออะไร อันนี้ tie-in เปล่าคะ
ไม่ได้ทายอินเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
จะบอกว่าคุณเท่งที่เขามีข่าวว่าโอ้ที่คุณมาลาเขาไปจับได้
ถ่ายรูปมาไลฟ์สดอะไรต่างนานแล้วก็ไม่เข้าบ้านเลย
ก็เกิดเป็นเรื่องที่เรารู้เนี่ยเพราะว่าพวกตลกนี่แหละเขาล้อเลียนกันเอง
แต่คุณเท่งเขานิ่งมาก แต่จริงมันไม่ตลกนะเรื่องนี้มันเหมือนบ้านแตก
พี่เท่งเขาก็เครียดนะ แล้วเขาก็รักของเขากันมาตั้งนานนะ

แต่คุณมาลายังเด็กเลยเนอะแบบยังเป็นวัยรุ่นเลยอะ
ตอนนี้ค่ะมีข่าวดีแล้วค่ะมีสัญญาณที่ดีเพราะว่า
ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะทางฝั่งของคุณมาลาพงสุวรรณภรรยาสาว
โพสต์ภาพนี้ คุณเท่งเนี่ยโพสต์นี่กำลังร้องเพลงเพราะแบบแคปชั่นว่า
เป็นอะไรคะคุณพ่อก็แสดงว่าก็ต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ซึ่งถือเป็นการโพสต์ภาพสามีภาพแรกหลังจากเกิดเรื่องเกิดราว
นะฮะขัดแย้งกันดี ทางมดภรรยาของหม่ำก็โพสต์ภาพขณะวิดีโอคอลกับภรรยาหนุ่มเท่ง
อย่างที่ทราบว่าสองคนนี้ค่อนข้างสนิทกันเพราะก็บอกว่าข่าวดีจะมาแล้วมาลาจ้า
หลายคนเดาว่าจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับพี่เท่งนี่แหละนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว่าจะได้กลับเข้าบ้านแล้วนั่นเองยังไงเราแสดงความยินดีด้วย
แม้ว่าจะรู้ว่าอาจจะก้าวไก่นิดนึงแต่เรารัก สามคนเนี่ย
เราก็หวังเราก็หวัง รักเนี่ยตลกคลาสสิกของเราเนี่ยรู้สึกเอออยากให้ดีๆอะนั่นแหละนะฮะ
เป็นกำลังใจให้นะครับค่ะอะไรจะแบบว่าเรื่องมันแล้วก็แล้วกันไป
เริ่มต้นใหม่กันนะ ชอบชอบเสียง ทำไมเนาะทำไมเนาะจริงแบบว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ
ชีวิตเราพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่าโชคดีดีนะมีคนให้อภัย
แล้วจริงการได้รับการอภัยเนี่ยมันเป็น ใช่ บางที สิ่งที่ดีที่สุดนะ ความรู้สึกของคนที่โดนให้อภัยเนาะ
ใช่หายใจออกขึ้นมาเลยล่ะแต่ว่าเรามาเรื่องนี้ดีกว่า
ใน ที่ปริ้นมามันไม่มีโค้กไม่มีสไปร์เครื่องดื่มชาเขียวชาไข่
เล่ามาแอนจี้ทำไมถึงได้มาวางยาอาตุ๋ยอย่างนี้
ไปดูรูปเลย ค่ะ หน้า สไปซ์แล้วคอโค้กไม่มีโค้กไม่มีอะไร
หันไปดูใน หันไปดูในรูปหันไปดูในรูป ดูภาพดูภาพ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์
กันของน้องขวัญอุสามณีนะคะ ล่าสุดน้องก็โพสต์คลิปแต่งหน้า
สวยพร้อมกับข้อความว่านางแต่งเองไงแม่ถ้าแต่งเองก็จะได้สวยประมาณนี้
โชว์หน้าสดนะ นี่เขาขายลิปสติก หน้าสดแต่เขาทาลิปสติก
ใช่แล้วน้องก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะแต่งหน้าอีกต่อไป
ค่ะ ทาสีแดงแล้วสวยได้ทุกคน
งจากสวยให้ไม่สวยได้ ขวัญหรือควันเทาจังขวัญไม่รัก

คือหมายความว่าน้องเนี่ย แบงค์พันทำไมเทา ดูคนเขียนคอมเมนต์

น้องเป็นคนตามโซเชียลน้องนำเสนอเห็นไหม

ก็หน้าสไปร์ไง หน้าสไปร์คอ
ไม่ได้ใช้รองพื้นนะจ๊ะไบรท์

คือเหมือนน้องเขาบอกว่าที่คนถามว่าลองพงลองพื้น

ปรากฏว่าน้องก็ออกมาตอบว่า
ในภาพในคลิปฉันไม่ได้ใช้รองพื้นเลยจ้า บาย เออเบย ทาแต่ลิปเลยคือแบบ อันนี้หน้าสดจริง เออหน้าสด ไง แม่ทาแต่ลิป อืมอืม แสง แสงไบร ไบรแต่บางทีอาจจะเป็นไฟ อะแสง มันหน้า มันลงขแส งๆใช่
สโลแกนคุณแม่แสงและสีเปลี่ยนผีให้เป็นคนได้ไง

ขาวอยู่แล้ว แค่โอวันติน ขวัญอุสามณีขาว มาก
บอกเลย หน้าและคอเขา ขาวทั้งคู่ หรือพอ ทาลิปลงไปมันอาจจะทำให้เน้นเป็นส่วนแล้วมันดู อาจจะดู bright ขึ้นอะไรเงี้ย เป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ ตรงนี้มันช่วงเงาอยู่แล้ว
ใต้คางอะ ไม่จริง ก็ช่วยอะไรก็ไม่รู้ โอเค ตามนั้นนะคะคุณผู้ชม อู้ วู้วู้ วู้ของ ของ แม่เหมียวเป็นบรั่นดีเลย เป็นแบบแต่แบบแต่เป็นเป็นบรั่นดีที่บ่มมาประมาณสามสี่สิบปีมัน กลมกลืน อุ้ย เป็นทั้งตัว ของฉัน เนี่ย ดำดี เด้งดึงดึง ต้อง พี่ตบหัวแล้ว รูปหลัง มากเลยแองจี้อะ
กล่อมแล้วไงแบบใครก็ดื่มได้ ไปเมืองนอกอะฉันเป็นคนสวยเลยนะ
ก็ใช่ ฝรั่งถามว่าอาบแดดที่ไหนผิวสม่ำเสมอจัง ผิวสม่ำเสมอ

ถ้าเกิดฉันเกิดยุคเรเนซองนะจะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
พุงสามชั้นอย่างเรานะแอนจี้น่าจะแบบว่า เป็นผู้ดีเนาะมีกิน
ผอมอย่างนี้ โอเคไม่มีอันจะกิน
ผิดที่ผิดทางไปหน่อย ค่ะ เอาหมดเวลาแล้วเหรอ

พวกเราสวัสดี พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ